เพราะนอกจากเขาจะปล่อยซิงเกิ้ลออกมาเอาใจแฟนเพลงแล้ว
เร็วนี้เขากำลังจะมีแฟนมิตติ้งด้วยนะจ๊ะ

นี่เขาเปลี่ยนสมาชิกแล้วนะคุณรู้เปล่า ก็ปลื้มฉันปลื้มดิฉันปลื้มสามคนเลยเนี่ยล่าสุดเขากำลังจะมี วงนี้หรือเปล่า

แฟนเพลงแบบจัดหนักเลยนะคะเปิดโอ

คนไม่ใช่แค่เราสองคนได้ไปสัมผัสตัวเป็นๆของหนุ่มกันแบบใกล้ชิดเลยทีเดียว เดี๋ยวมีครับ

แล้วก็ต้องรอลุ้นด้วยว่าจะมีการปิดเป็นอัลบั้มด้วยปีนี้

ครับผม ค่ะก็รอเนาะภายในปีนี้ ครับปีนี้มีแน่นอนครับผม
ที่กลับมารวมตัวกันในรอบเจ็ดปีในคอนเสิร์ตใหญ่ปลายปีนี้หรือไม่นั้น
แชมป์และไทยก็ถึงกับกดดันหนุ่มแฮกแบบชัดเจน
อะงานนี้มีลุ้นหรือเปล่าไปฟังคำตอบกันเลยจ้ะ
ใช่ครับเขาก็เห็นคุยกันนะพวกแก่เขาคุยกัน

ครับก็น่าจะภายในปีนี้แหละครับ
วันที่สิบห้าครับสิบห้ากันยาครับ
คอนเสิร์ตใหญ่แน่นอน มีแน่นอน ครับ ค่ะ แล้วเราจะไปแจมไหมคะ?
ต้องรอพี่เขาครับรอให้พี่เขาตัดสินใจ
ถ้าไม่ได้แจมมันโผล่ไปแน่นอนครับ ต้องไปครับ

ฉันว่าไปชัวร์แหละถ้าตอบมาขนาดนี้

ทั้งสองวง จบไป จบไป